ถ้ากกตส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า

โดนตรงไหนบ้างหรือยกพวงหรืออะไรยังไง

เผอิญว่าพอเป็นคำร้องออกมาเป็นหลายเรื่องนะฮะ อืม
ผมเข้าใจว่ากกตน่าจะ เออไม่ได้รวมเรื่อง

มันก็จะต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก
อาจารย์แล้วไม่ไม่ ไม่รวมส่งไปทีเดียวเลย ดังนั้น

คิดว่าคงคงไม่รวมนะครับ
เรื่องซึ่งอาจจะ ดำเนินการก่อนเพื่อน

สังคมให้ความสำคัญให้ความสนใจ
ก็จะมีผลต่อการที่จะเข้าไปเลือกนายกรัฐมนตรี

แม้กกตเห็นว่าผิด กกตก็ยังต้องส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนวินิจฉัย ครับ
ว่าผิดหรือไม่ผิดตามนั้น แล้วก็จะมีบทลงโทษต่างๆ อย่างไรตามมานะครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าซับซ้อนพอสมควร

เรื่องของสมาชิกพรรคนะครับซึ่งเผอิญพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปสร้างมาตรฐานที่สูงกว่า สูงกว่าทั่วไป
ผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเวลาที่พูดถึงสมาชิกพรรคต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเนี่ย ครับ
ในตัวกฎหมายพรรคการเมือง ซึ่งมันต้องเหนือกว่านะ
เขาจะบอกเพียงแค่ว่าไอ้เรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยไม่เกี่ยว
คนเป็นสมาชิกพรรคไอ้เรื่องนี้ถือหุ้นได้ไม่เป็นปัญหา
แต่เผอิญพรรคก้าวไกลเนี่ยไปเขียนระเบียบข้อบังคับของเขาเองเนี่ยให้มันเสมอ กับผู้สมัครสส
คือสมาชิกกับผู้สมัครสสเนี่ยมันต้องคนละเลเวล ใช่ไหมผู้สมัครสสมันต้องดีกว่า มันต้องเหนือกว่าใช่ไหมอ่า
สเปคต้องเข้มงวดมากกว่า ต้องไม่มีถือหุ้นสื่อ อืม
แต่เผอิญเขาไปเขียนข้อบังคับของเขาเนี่ยว่าสมาชิกพรรคเนี่ยต้องมีสถานะเทียบเท่า
คุณสมบัติเทียบเท่ากับผู้สมัครสสด้วย ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่ามันก็เป็นประเด็นตามมา
เอาเอา เอาตัว ตัวหนังสือดีกว่า นะลายลักษณ์อักษรเนี่ย นะ ที่ผมยกมาเนี่ยผมเขียนคำร้องไปนะฮะวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ย เยอะพอ สมควร นะ ตัวหนังสือ อะ ครับอ่า
พรบพรรคการเมืองเพิ่งแก้ไขมกราหกหกเนี่ยนะมาตรายี่สิบสี่นะ
สมาชิกต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กำหนดในข้อบังคับ
นะแล้วก็วรรค ซึ่งอย่างน้อยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี
แล้วก็วรรคและมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ อ่า
วงเล็บหนึ่งมีสัญชาติไทยโดยการเกิด แล้วก็วรรคในกรณีเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ นะครับ
วรรคต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี
คุณเรืองไกรข้ามให้ข้ามให้ หน่อยนะเดี๋ยวเวลาผมไม่พอนะ นะครับ เดี๋ยวต้องนิดเดียวมัน
มัน สำคัญ วงเล็บสองไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามมาตราเออเออ
ก้าสิบแปด วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสี่วงเล็บ ห้าวงเล็บหกวงเล็บ เจ็ดวงเล็บ แปดวงเล็บเก้า อืม ไม่มีวงเล็บสาม
วงเล็บสิบเอ็ดข้ามสิบไป แล้วก็วงเล็บสิบสี่ข้ามสิบห้าแล้วก็สิบหก สิบเจ็ดหรือสิบแปด อ่า
มาตราเก้าสิบแปด มีสิบแปดวงเล็บ นะครับข้อบังคับ พรรคก้าวไกลนะครับข้อสิบสอง
สมาชิกต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้
วงเล็บหกเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ อื
คือเก้าสิบแปดทั้งวรรคเลยทั้งมาตราเลย เอาจัด
ข้อ ยี่สิบเอ็ด สมาชิกภาพสิ้นสุดลงเมื่อขาดคุณสมบัติ
ตามข้อ สิบเอ็ด หรือมีลักษณะต้องห้ามตามข้อ สิบสอ
นี่เต็มๆเลยนะ ข้อ สามสิบเจ็ด กรรมการบริหารพรรคสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
เมื่อพ้นจากสมาชิกภาพ กรรมการรวมหัวหน้าพรรค
ทั้งหมดเนี่ย คือสิ่งที่เขาเขียน
ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่พวกคุณเนี่ยไปแก้กฎหมาย
นะ แล้วผมถามว่าคุณแก้แล้วทำไมคุณไม่แก้ตามกฎหมายที่แก้
สามารถที่จะวินิจฉัยเองแล้วก็ สั่งลงโทษได้เอง อ่า

แตกต่างกันนะแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ย

เขามีการแก้ไขข้อบังคับของเขานะครับ
ในการประชุมใหญ่วิสามัญ

เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปี หกหก
นะครับโดยเอาเรื่องที่ถือหุ้นสื่อออกไปนะครับ

เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก นะครับอ่า
เรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยสมาชิกพรรคไม่มีแล้วออกไป

มกราหกหก แล้วแล้วตอนก็

สถานะของพิธา นะฮะ อ่า

ผมถามเลย ว่ามันอยู่ตอนไหน นะนะ อ่า
คือ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก ถ้าเกิดแก้ข้อบังคับพรรค
แล้วก็ตัดเรื่องหุ้นสื่อออกไป

ถึงเจ็ดเมษายนหกหก ซึ่ง จะกลายเป็นประเด็นที่จะต้องไปเถียงกันต่อ

แล้วเขาขาดการเป็นสมาชิกพัก

แล้วคุณสมัครเข้ามาใหม่ไหม อ่า

คือในกรณีซึ่งอันนี้มันมีรายละเอียดพอสมควร
ครับผมเลยบอกว่าอาจจะต้องรอให้กกตไปค่อยๆดู เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง